วันพุธถ้าบอกว่าวันพุธเนี่ยถือว่าเป็นคนปกติธรรมดา
แต่วันนี้คุณผู้ชมขาทางโหราศาสตร์เขาบอกเลยว่า
มันคือวันแห่งการย้าย
คือดาวพฤหัสบดีย้ายประทับดวงเมืองที่ราศีเมษ

คือเมืองไทยราศีเมษอยู่แล้วอะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงมันต้องมี
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นสดร้อนเลยช่วงเช้าที่ผ่านมา
บ้านพี่แคนดี้รากแก่นค่ะถือเลิกดีเก้านาฬิกาสิบเก้านาที
เขาทำพิธีบวงสวงอันเชิญดาวพฤหัสบดี
ประทับที่พิธีบวงสวงแห่งนี้สการะองค์ปู่พญานาค
และพระพุทธชินราชที่ประทับอยู่ที่บ้านพี่แคนดี้ค่ะ
นำพิธีโดยอาจารย์วินไทยแม่บานเย็นพี่แคนดี้
แล้วก็พี่กังฟูนะแฟนของพี่แคนดี้เขา
ขอบคุณที่แคนดี้เนี่ยขอบคุณที่พี่แคนดี้ค่ะ
พร้อมกับรับความปังไปพร้อมกันด้วยคุณผู้ชม
แล้วจะบอกนะว่าราศีที่มีผลโดยตรงในการย้ายของดาวพระฤหัส

นั่นก็คือราศีเมษ
ตรงกับราศีของพี่กังฟูสาวหล่อหวานใจพี่แคนดี้นี่แหละ
ซึ่งพี่แคนดี้บอกว่าเรื่องงานพี่กังฟูทรงมานานแล้ว
หวังว่าหลังจากที่ดาวพระหัสบดีย้ายในครั้งนี้
วกกับพิธีบวงสวงที่ตั้งใจจะจัดให้
จะได้ส่งเสริมดวงนะให้รุ่งเรือง
แล้วก็ธุรกิจของบ้านรากแก่นปังขึ้นไปอีกค่ะคุณผู้ชม
รวมไปถึงความเชื่อเรื่องการบูชาดาวพระฤหัสบดีเอายังไงดี
แล้วก็เรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นไปเลยกลับบ้านกันไปวันนี้
จัดโต๊ะไหว้บวงสวงค่ะเอาตามเลิกดีนะ

และยิ่งถ้าไหว้สารหลักเมืองประจำจังหวัดที่อยู่
วันนี้เขาบอกสิบเก้าเมษาเนี่ยนะไปเลย
สารหลักเมืองท่านอยู่จังหวัดไหนไปกันได้เลย

คือวันนี้ไหว้ที่บ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสารหลักเมือง
และเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวความสไตล์บันเทิงไทยรัฐของเรา
นั่นก็คือ เรื่องตัวเลขในประรำพิธี
ดูก่อนจ้ะเลขที่บ้านพรมน้ำมนต์ไป

พรมน้ำมันน้ำมันน้ำมนต์ไป
น้ำมนต์น้ำมนต์ฟังไปเลยเออ
แล้วก็บอกเลยว่าเลขทูปพี่แคนดี้ก็มาด้วย

ศูนย์สี่ห้านี่อันนี้พี่แคนดี้จุด
ส่วนอีกด้านหนึ่งทางขวาคือของแม่บานเย็น

หก สอง เออ
ทำไมเราดูเป็นหกเจ็ดศูนย์

เอาล่ะนะ

แต่อีกหนึ่งเลขที่น่าสนใจก็คือ
เลขวันนี้สิบเก้าเมษา
เลขของวันทำพิธีเพราะว่าดาวพระหัสบดีย้ายวันนี้นะคะ
เขาบอกว่าก็จะยึดเอาหลักเลข๑๙เป็นหลักเลย

บานเย็นก็ขออวยพรให้แฟนบันเทิงไทยรัฐทุกคนมีความสุขด้วยค่ะ

สิ่งดีๆก็ขอให้เข้ามาในชีวิตของลูกหลานพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกๆคนทั่วโลกนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาตรปรารถนาสาธุ

ในขณะที่แดดร้อนร้อนจัดนะคะแต่แวบหนึ่งคือความรู้
สึกเย็นวาบเลยก็เลยแบบหันขึ้นมองข้างบนนึกว่าฝนตกอาจจะเป็นความเย็นจากอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ใช่ใช่การทำบุญไม่มีรูปแบบครับแต่ถ้ายิ่งให้ยิ่งได้แน่นอนครับ
กลางแจ้งแล้วก็ไหว้บูชาส้มสักห้าลูก
ในการไหว้แต่ละอย่างเนี่ยเป็นการไหว้
แล้วก็ของที่ไหว้พวกนั้นจะเป็นยา

พิธีบวงสวงก็เป็นการอาบน้ำมนต์ค่ะ
ล้างอะไรที่ไม่ดีให้มันออกไปซัก

เราจะไล่มันออกใช่ไหมมันก็แบบฉันจะอยู่ฉันจะอยู่อย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะนี่แหละต้านในพิธีอะไรว่าไปแล้วขวดน้ำมนต์ที่พี่แคนดี้นะคุณผู้ชมลักษณะนะขวดน้ำมนต์ที่พี่แคนดี้ใช้เนี่ยเดี๋ยวดูดูดูดูมันมีจุดสามจุดเออไม่มีใคร นี่เป็นความเชื่อ
มาก่อนว่าพี่แคนดี้เนี่ยจะหยิบขวดนี้ขึ้นมาอาจารย์บอกว่าอะไรรู้ไหมมันหมายความว่าเป็นขวดที่หมายถึงเสาหลักของบ้านอุ้ย ขนลุกทั้งพิธี

นะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออมันจริงไม่จริงเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแต่ใดก็แล้วแต่
มานะคะพี่แคนดี้แล้วก็ครอบครัวนะคะ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมือง
ไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ